ทีนี้ตัดภาพจากสนยานาวามาที่รัฐสภาหน่อยค่ะ
เพราะว่าคุณสันทนาก็มาที่รัฐสภาเหมือนกัน

นี้ เดี๋ยวก็ต้องนับเป็นไฟล์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย

แล้วที่บอกว่าไฟลุกคือทั้งสองคนอยู่ห่างกันระยะแบบสิบเมตร
แล้วมันมีประโยคเด็ดแต่ละฝ่ายอย่างคุณชูวิทย์ถามฝั่งนั้นเลย

อีกฝั่งนึงคือแบบเออปล่อยให้เห่าไป
แบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูช็อตเดือดช็อตเด็ดหน่อยค่ะ
ลูกผู้ชาย วันนี้ผมไม่มี ไม่ได้ใช้กำลังใดๆทั้งสิ้น
แต่ปล่อยไอ้บ้านี้ไว้อะ เฮ้ย

คือมันเก่งจริงอะเฮ้ยมึงเก่งจริงมานี่ดีกว่าว่ะ

ไอ้สัน ไอ้ควาย
มึงเก่งจริงไม่ใช่เหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า
มาคุยกัน ใส่กระโปรงมาหรือเปล่า

มามามาถอดหน่อยมา

อุ้ยคุณผู้ชม

จากทรัพย์ที่เราทำขึ้นให้แล้ว

ถ้าเกิดว่าไม่มีกำแพงเจ้าหน้าที่ คุณผู้ชมว่าไง
คุณผู้ชมว่าคุณชูวิทย์จะแบบพุ่งตรงไปหาคุณสันทนะไหม
ไม่ได้นิยมความรุนแรง แล้วไม่ได้ชอบความรุนแรงนะ ครับ
แต่ถ้าเมื่อกี้หลุดไปนะถ้าเมื่อกี้หลุดไปถึงนะ
ใช่ นี่แหละโอ้โหเราให้ดูแล้วเนี่ยนะคะ อืม
คัดมาแต่ละช็อตเนี่ยเด็ดเดือดทั้งนั้นเลย
แล้วถ้าเกิดว่านึกย้อนนะจำได้ไหมก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เคยพูดไง
บอกว่าจะตามเกาะหลังในสันทนะไปทุกที่ไปที่ไหนผมรู้หมด
แล้วนี่ไงเมื่อวานค่ะคุณสันทนาไปรัฐสภาใช่ไหม
คุณชูวิทย์ก็เลยตามไปตรงนี้ตรงโถง

โอ้นี่มีเหมือนตบมือประชดนะ

แล้วก็เมื่อกี้เหมือนกับมีพยายามจะแบบล็อกอะ

เกิดเรื่องอาจจะต่อยกันน่ะ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝั่งคุณชูวิทย์เป็นแบบนี้ อืม
ฝั่งของนายสันทนาบ้างไหม ฝั่ง คู่กรณีบ้างไหม เออเออ เออ ฟังค่ะ

ตอนนั้นเนี่ย คุณสันทนะเขาพาชาวบ้านย่านพระขนง
โดนดำเนินคดีจากเจ้าหน้าที่โดยมิชอบฐาน
บุกรุกกรณีข้อพิพาทที่ดินโดยร้องเรียน
จะไปร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ แต่พอ ค่ะ
นายสันทนาได้ยินเสียงเฮียชู โอ้ตะโกนมาแต่ไกลเลย นายสันทนะยังยืนนิ่งนะ ยืนนิ่งๆในวงล้อมของนักข่าวครับ ครับ
แต่จะเห็นว่า ทั้งนักข่าวทั้งคนอื่นที่มาติดตามเนี่ย

แหวกให้เผื่อว่าจะเผชิญหน้ากัน
แต่สุดท้ายก็มีกำแพงเจ้าหน้าที่อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกต้องมากั้นไว้
แล้วนายสันทนายังพูดด้วยนะ
อยากเห่าก็เห่าไป ไม่สนใจ อุ้ย อ่า อุ้ย
แบบนี้มาอยู่ในสายตาเขาหรอกไปฟังตอนนั้นหน่อย
โอ้โห โจรร้อยศพผมก็ทำงานจัดการมาแล้ว
อย่างนี้เศษขยะไม่ได้อยู่ในสายตาหรอก
เฮ้ย กินน้ำก่อนเดี๋ยวจะคอแห้ง
ถอดเสื้อเลยพี่สัน ถอดเสื้อเลย

ผมไม่รู้จักกับมันแล้ว เอาตรงไหนเดี๋ยว
ที่เห็นพูดในสันทนาพูดชื่อเต้ขึ้นมาหรือพี่มงคลกิจเหรอ
เนี่ยคุณผู้ชมคะได้เห็นแบบนี้เอาจริงนะ

ทั้งสองฝ่ายแต่ฝ่ายคุณสันทนาก็เหมือนกับแบบ
คือไม่ได้มีกำแพงกั้นฝั่งนี้นะเพราะว่ารู้ว่าฝั่งคุณชูวิทย์ก็ร้อนกว่า
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกแล้วไงว่าไม่อยากยุ่งแต่ก็ไม่ได้หนีไปไหน
แล้วถามว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจบลงยังไง
ตำรวจก็เหมือนกับมายืนยืนเป็นกำแพงนี่แหละค่ะ

หลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็กลับไปก็ไม่ได้มีเหตุความรุนแรง
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อ

คือต้นเรื่องที่คุณชูวิทย์เขาไปเนี่ย
เขาไปยื่นให้ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท นะ ครับ
ท่านตรวจสอบประวัตินะครับ

คุณชูวิทย์ก็ไปพูดถึงเรื่องในอดีตของคุณสันทนะ นะฮะ ค่ะ
จนคุณสันทนาก็รู้แหละนะครับ

นี่พูดกันตรงแบบนักข่าว
พามาวันอื่นก็ได้ถ้าจะมาร้องเรียน
แต่รู้ไงว่าวันนี้ รู้เออวันนี้จะมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมผมว่ามันยังไม่จบง่าย ใช่
รอดูตอนต่อไปแต่เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
แล้วซึ่งเมื่อวานนี้สิ่งที่คุณชูวิทย์ไปทำแบบนั้นในอาคารรัฐสภา
ก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วยนะ